สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอดี
สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด ใหม่
เยอะ เยอะมากเลย เยอะมาก เยอะมาก
ทุกวันค่ะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ
ทุกคนเป็นบ้านเหมือนเดิมที่นั่งตรงนี้

เดินหน้าประเทศไทยส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพธงชาตินะครับคุณผู้ชมค่ะ
สามารถที่จะไลน์กันมาได้เลยนะคะ

Facebook Live ด้วยนะคะแล้วก็แอปพลิเคชันเราก็มีนะฮะ
แอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐดูได้ทั่วโลกกันเลยทีเดียว
เราเจอกันอีกครั้งหนึ่งเรารีรันให้ท่านผู้ชมดูตอนเที่ยงคืน

ยิ้มกันด้วยเวลาชมหรือติเนี่ยค่ะ
เราอ่านหมดค่ะแต่บางครั้งเราก็แทรกเข้าไปตอบไม่ได้

เพราะว่าสายตามันไม่ค่อยดี มันหยี

เพิ่งกลับจากประเทศจีนอากาศเท่าไหร่

เห็นคุณลงไอจีไปเจอเฉินหลงมา

เป็นฝุ่นหมดเลย พี่รู้ไหมว่าตอนนี้ที่ปักกิ่งธุรกิจอะไร
ที่สุดขายออกซิเจน ออกซิเจนกระป๋องมาแล้ว ทุกวันนี้มีออกซิเจนกระป๋องขาย นี่ไงทุกคน อ้าวแล้วกัน
อากาศหนาวน่าจะแบบแบคทีเรียไม่มีความมืดมัว
ไม่แต่พอหลังจากสี่วันคือเราไปถึงวันที่สี่
พอหมดวันที่สี่นะ
กรมอุตุเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีแล้วพอตื่นมาแดดจัด
มีแล้วมันลอยไปแล้ว อุตุเขาแม่นเหรอ แม่นมาก คุณแค่ไปฮ่องกงไปมาเก๊าทุกอย่าง แม่นมากกรมอุตุ

แต่วันนี้ของเราเริ่มเย็นลงแล้วแต่โอเค เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วฉันไปกระทบหนาวมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว

ที่คร่ำวอร์ดในประเทศไทยและภูมิภาคมากกว่า สี่สิบ ปี
ได้เล่าในนิตยสารสวัสดีของการบินไทยว่า

หมดไปกับการช่วยรัศดรที่นู่นที่นี่นะคะ
ฝ่าพระบาทคิดว่าวันนี้ทรงมีความสุขที่สุด
วันที่ทรงมีความสุขที่สุดนั้นคือวันไหน
มีพระราชกระแสรับสั่งตอบว่าบาเจาะสั้นเท่านี้นะคะ
ทำเอาทุกคนงุนงงเพราะไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อน
คำว่าบาเจาะบาเจาะนั้นเป็นอำเภออยู่ทางปากใต้
แสนจะกันดาลพื้นที่มีลักษณะเป็นปรักตม
ทุกปีนั้นน้ำจะท่วมอย่างน่ากลัวไร่นาเสียหายหมด
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้เสด็จไปแถวนั้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพศเมื่อต้นปีพศสองพัน
และทรงชี้แนะให้ขุดคลองเพื่อระบายน้ำออกสู่ทะเล
และพอถึงเดือนธันวาคมในปีนั้นคลองก็เสร็จเรียบร้อย
พอถึงเดือนมกราคมปีถัดมานะคะขณะที่กำลังประทับอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
วันหนึ่งอธิบดีกรมชนประธานในตอนนั้นคือคุณปราโมทไม้กัดนะคะ
ซึ่งเคยตามเสร็จลงไปทางใต้ที่บาเจาะนี้
ได้กระหืดกระหอบมาเข้าเฝ้าทั้งๆที่ตัวกำลังเปียกฝนว่า
โกนด้วยความดีใจว่าได้ผลแล้วได้ผลแล้ว พระองค์ทรงรับสั่งรับสั่งถามว่าได้ผลอะไร อธิบดีกรมชลกราบทูลว่า บาเจาะพะยะค่ะ ได้ผลดีมาก ชาวบ้านกำลังดีใจกันยกใหญ่ น้ำท่วมหายไป เพราะว่าท่านทรงมีพระเนตรที่เห็นว่าขุดเจาะเพื่อไปลงทะเล เพราะ อ๋อเหรอ
แล้วตอนนั้นก็แก้ดินเปรี้ยวด้วย
ก็คือเอาน้ำน้ำจืดไล่ไล่ ใช่ค่ะ
คือตรงนั้นก็คนก็ไม่รู้ก็ให้น้ำกร่อยมันขังดินก็ยิ่งเปรี้ยวก็ทำทำอะไรไม่ได้เลย
ก็เหมือนกับชาวหาดใหญ่อะไรอย่างนี้เขาบอกว่าตั้งแต่นั้นพระปีชาสามารถของพระองค์ท่าน
พระองค์ท่านก็ดูเห็นอะไรมาเยอะแล้วพอสมควร นี่แหละค่ะ
และมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะคือเมฆบนท้องฟ้าอัศจรรย
เมื่อวานนี้นะคะมีการปักหมุดนี่หน้าหนึ่งไทยรัฐ

กลางพิธีปักหมุดที่สนามหลวงนะคะพระอาทิตย์ได้เปล่งรัศมีทอแสงประกายฮือฮาทั่ว
ระหว่างบวงสวนพิธีปักหมุดเก้าจุด
สำหรับก่อสร้างพระเมรุมาตรในพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะคะ
เอาตรงนี้เลยก็คือเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาที

แต่ก่อนหน้านั้นคือเวลาสิบเก้านาฬิกาเวลาสิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนั้น
กรมศิลปากรนั้นได้จัดพิธีปักหมุดทำผัง
เพื่อก่อสร้างพระเมรุมาตรมีเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร

ระหว่างที่พระมหาราชครูพระศรีวิสุทธิคุณ
ประธานพระครูพรามและหัวหน้าพรามหลวง
กัดกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง

ได้ปรากฏลำแสงพระอาทิตย์เป็นประกายรัศมีจากก้อนเมฆ
ทั้งที่แดดนั้นร้อนระอุกลับล่มลง

แสดงถึงความเป็นสิริมงคลในการบวงสวง
และสร้างความอัศจรรย์ให้แก่ประชาชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก
พอถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีตามภาพนี้นะคะ

พลเอกธนศักดิ์ประธานในพิธีนะคะ
ได้พร้อมด้วยผู้ปักหมุดอีกแปดจุด
ท่านเป็นผู้ที่ปักหมุดคนแรกนะคะ
และพรามเป่าแต่สังสัญญาเริ่มปักหมุดพระเมรุมาตร
ก็ได้ใช้ไม้มงคลที่มาจากกุยบุรีนั่นแหละ
จำนวน เก้า จุดประกอบด้วยพลเอกธนศักดิ์
แล้วก็ หมุดประจำหลักเป็นหมุดแรก
จากนั้นอีกแปดหมุดตามจุดต่างนะคะ
แล้วก็นี่คือภาพที่ได้เห็น
คือจากที่แดดจ้าร้อนละอุเนี่ย
ก็เกิดคล้ายพระที่ทรงกฎขึ้นมา

จะใช้ผังภูมิตามจักรวาลในปรัชญา

เขาสัตบริพันธ์สะอโนดาตสี่มุมประดับเขา

แล้วก็ที่มีประกอบพันไม้สีโทนสีเหลือง
ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพหลายเฉดมากนะคะ
และเมื่อถึงวันถวายพระเภิงพระบรมศพเรายังไม่ทราบวันไหน
นะพี่แต่หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะไม่ลื้อ
เขาจะให้ดูไปอีกเขาจะให้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นจะได้ขึ้นไปถ่ายรูปกัน
เพราะฉะนั้นประชาชนคนไทยก็จะได้มีโอกาสชื่นชมกันนะ ประกาศออกมาค่ะ

รอคอย แต่เป็นความรอคอยที่เต็มไปด้วยความเสียใจ

เอาละนะฮะแต่ปีนี้หลายคนบอกว่าคนไทยหน้าที่ของคนไทยอีกสิ่งหนึ่ง
คือต้องเที่ยวในประเทศไทย ดีมากได้
การกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้คุณเอาไปหักภาษีได้คุณช้อปปิ้งก็ช่วยชาติ
ช่วยชาติเที่ยวในประเทศไทยก็ช่วยชาติ
หน้าหนึ่งเหรอ ณวันนี้นะฮะเที่ยวดอยเนี่ยค่อนข้างจะคึกคัก
แห่จองห้องแน่นสัมผัสลมหนาวช่วงวันหยุดยาวท้ายปี
แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเตรียมรับขึ้น ประชาชนนะฮะเขาหนาวจริง

อยากจะเมาว่าตอนนี้คนในวงการไปเที่ยวคำชโนธกันเยอะมาก

จริงเมื่อวานนี้เขาบอกว่าไปเนี่ยยังกับงานตุ๊กตาทองอะ
ไปอยู่ริมโขงกันเนอะ จริงถ้าวันนี้

เฉพาะบนยอดดอยเนี่ยคนจะไปสัมผัสอากาศหนาว
ตั้งแต่เมื่อเช้าอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศมาแล้วว่า
มันจะมีโอกาสลดลงฮวบ สามถึงห้า องศาเซลเซียสเอาแว่นนางอยู่ไหน
เอาแว่นมาให้นางหน่อยเดี๋ยวนางจะต้องอ่านข่าว

เดี๋ยวนางไม่มีแว่นเดี๋ยวนางก็จะวุดอีก

คือเราไปเริ่มกันที่จังหวัดเชียงรายกันก่อนฮะ
คนกำลังเร่งเนรมิตพื้นที่สวนตุง

ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ย
เพื่อจะจัดงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่
สาม แล้วก็ดนตรีในสวนนะฮะเป็นอุทยานไม้เมืองหนาวเนี่ย

เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความสวยงาม

ตอนนี้เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่คนโอ้โห
จะสวยยังไงเนี่ยจะสวยยังไงเนี่ย
กลัวตกเหวนี่แค่ส่วนหนึ่งเนาะ
เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมทองคำเขาบอกว่าตอนนี้เต็มไปหมดแล้ว
ในขณะที่ตอนนี้คนกำลังนิยมไปที่จังหวัดพยาวกันพอสมควร
พยาวนะผู้ว่าราชการจังหวัดพยาวนะฮะแล้วก็นายกอบจพยาวเนี่ย
แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการประชาชนเนี่ยพื้นที่กว่าสามร้อยคน
ปั่นจักรยานส่งเสริมการท่องเที่ยวชิมสตอเบอรี่
เขาบอกว่าชาวพยาวเนี่ยเขาอยากจะเชิญไปชิมสตอเบอรี่กันซะหน่อย

ก็ไปดูดอกทานตะวันบานที่บ้านโซ่นะฮะที่สวนสตอเบอรี่
รวมระยะทางที่เขาปั่นกันเพื่อจะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเก้ากิโลเมตร
เพราะฉะนั้นคุณไปพยาวคุณไปสัมผัสอากาศหนาว
คุณสามารถไปเจอสวนสตอเบอรี่ที่เขาบอกว่าอร่อยเหลือเกินเนี่ยนะฮะ

ก็จะมีการชิมผลิตผลทางการเกษตรที่หลากหลาย

ชอบชุดนาง หรอ

ดอยอินถนนทุกวันนี้แทบจะเหยียบกันตาย

ดอยอินทนนท์ตอนนี้คือรถติดแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่ดีสัญลักษณ์ที่
แต่ขออย่างหนึ่งเวลาคุณลงมาเนี่ยขยะมันล้นจริง
เออทำไมต้องทิ้งวะไม่เข้าใจ
คนไปตั้งแคมปิ้งแต่ทุกคนไม่มีจิตใต้สำนึกในการที่จะเก็บแคมปิ้ง

ฮะ อุณหภูมิคุณรู้ไหมว่ายอดดอยวันนี้วัดได้เท่าไหร่พี่ม้า
มากกว่าโตเกียวอีก ลด สองเหรอ สี่องศาเซลเซียส นะฮะ เอาเหรอโอ้ เลขตัวเดียว
แล้วก็ที่กิวแม่ปานเนี่ยวัดได้เจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ
แล้วก็ที่ทำการอุทยานเนี่ยก็โอเคอาจจะสูงขึ้นมาหน่อย สิบเอ็ด องศา ไป เอาโค้ดมาใส่
สภาพอากาศเปิดมีนักท่องเที่ยวเนี่ยต้องใช้คำว่านับหมื่นคนนะฮะ

แล้วก็ที่สำคัญคนเขาก็ไปดูดอกซากุระเมืองไทย
ก็คือดอกพญาเสือโครง
ขอความกรุณาว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวเยอะช่วยกันเถอะฮะ

ทางด้านของแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้อุณหภูมิวัดได้ สิบสอง องศาเซลเซียสนะ

ช่วงเช้าเนี่ยจะไปดูทะเลหมอกแสงอาทิตย์สวยงาม
แล้วก็ที่พักทั้งหมดถูกจองเต็มหมดแล้ว
ไม่ต้องไปคิดเอา ที่กลางเต็นท์ยังเต็มเลย คุณก่อนไป เต็มหมดแล้ว จนถึงกลางเดือนม

เพราะว่าเป็นนักร้องนะฮะนักแต่งเพลงชื่อดังชาวอังกฤษนะฮะ

ท่าทางจะหัวใจวายจ้ะตายคาบ้านเนี่ย

แล้วก็ครอบครัวเนี่ยเศร้าสลดมากเลยทีเดียว
ก็รายงานข่าวเนี่ยนะเมื่อวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะฮะ
นักร้องนักแต่งเพลงชาวอังกฤษเนี่ยนะ
ซึ่งอยู่ในฐานะศิลปินวงดูโอแล้วก็วงศิลปินเดี่ยว
อายุน้อยมากนะไม่ได้เยอะนะห้าสิบกว่าเอง

ใช่นางจำได้ดีดีพี่บูแกยังขายอยู่ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วแต่กลับมาแล้วกลับมาแล้วแต่เรียบนิ่ง
ก็ตอนเมื่อเวลาบ่ายโมงสี่สิบสองนาทีของวันที่ยี่สิบห้านี้
ซึ่งตรงเวลาสองทุ่มสี่สิบสองนาทีบ้านเราเนี่ยนะคะ
ก็ตามเวลาประเทศไทยเนี่ยก็บอกว่าได้พบนะฮะ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะสาเหตุยังไม่ทราบเนี่ยนะคะ
อธิบายไม่ได้ด้วยนะมีความสงสัยอื่นไหม

ว่าจะเป็นเรื่องยาเรื่องยาเสพติดหรืออะไรอย่างนี้ไม่มี
ก็เดี๋ยวเราต้องรอการชันสูตรให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
ญาติญาติก็บอกว่าขอก่อนเลยเดี๋ยวจะออกมาแถลงข่าว
แต่งเองแล้วก็ร้องเองเพราะหมดเลยทีเดียว
ดังมากเป็นนักร้องที่ดังมากมากที่สุดนะ
เมื่อปีแปดสิบ ใช่ ไม่มีใครรู้จักเพลงเขาเลย

เอาอย่างนี้ด้วยกันเมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปที่แม่สอด
ที่เขาไปขุดเจอน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรกัน
แล้วก็ขุดเจอกระดูกคนเมื่อวานคุณหนุ่มกัญชัยเป็นคนเล่า
ปรากฏว่าวันนี้คนไปขโมยกระดูกฮะ
กระดูกโบร่ำโบราณคนไปขโมยมาขโมยปุ๊บอยู่ได้แป๊บ

เขาถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีข่าวอีกอันหนึ่ง

จงอางคู่มาตามหาคู่มันที่ถูกตีตาย

กัน

เพราะใส่เสื้อไม่ไหว อ้าว

เอามาดูข่าววันกัมพลนะคะวันนี้ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับมูลนิธิไทยรัฐได้จัดงานวันกำพลวัชรพลขึ้น
เพื่อรำลึกถึงนายกัมพลวัชลพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
และมีพิธีมอบรางวัลแก่ผู้บริหารครูและโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
พร้อมทั้งรางวัลสำหรับวิทยานิพลยอดเยี่ยมด้วยนะคะ
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้ามีหน่วยงานภาครัฐเอกชนสื่อมวลชนและคณะบุคคลต่าง
มามอบกระเช้าแสดงความยินดี แล้วก็มอบทุนสนับสนุนมูลนิธิไทยรัฐ
ในโอกาสครบรอบ เก้าสิบเจ็ด ปี วงวันกัมพลวัชรพลค่ะ
มูลนิธิไทยรัฐและหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
โดยมีคุณหญิงประณีสินวัชลพลคุณสลาวุฒิวัชลพล
คุณยิ่งรักวัชลพลและคุณวัชละวัชลพล
ผู้บริหารไทยรัฐกรุ๊ปให้การต้อนรับ
ซึ่งบรรยากาศปีนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบง่ายแต่อบอุ่นเช่นเดียวกับทุกปีนะคะ
ปีนี้ได้รับเกียรติจากนายธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นประธานในพิธีให้นะคะ
พร้อมกับกล่าวปรัฐกฐาพิเศษเรื่องการจัดการศึกษา
ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และมีพิธีมอบรางวัลกัมพลให้แก่ผู้ทำวิทยานิพนธ์สื่อสารมวลชนด้วย

รุ่นเราเรียกป๊ะเนอะพี่ม้าเนาะ อืม
แล้วก็วันเกิดก็จะมีงานตลอด
ปาเล่นลิเกยังเป็นภาพจำอยู่เลย

เมื่อก่อนพวกดาราต้องเยี่ยมแท่นพิมพ์นะจ๊ะนะจ๊

เขาบอกว่าอยากดูข่าวเราตอนเช้า รอสักครู่เนาะ ปีหน้าปีหน้าเนาะ คุณมด สักครู่ ใช้คำว่าสักครู่เหรอคะพี่ อะเราเล่ากันดีกว่าที่แม่สอด อันนี้มันเกิดที่

ติดถนนสายแม่สอดแม่ระมาดเนี่ยนะฮะที่แม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เราก็เล่าข่าวกันไปว่ามีการเจออายุเจดีอายุเก่าแก่กว่าสองร้อยปีเราก็จะ
ทำการบุรณะเจดีที่ต้องยอมรับว่าไม่ ไม่มีใครเคยเจอเลยอย่างเงี้ย
คือเจดีเขารู้อยู่แล้วว่าคนก็มากราบไหว้บูชา
แต่อายุอนามของเจดีเนี่ยคือสองร้อยกว่าปีเป็นเหลืองเล่าขาน
ตั้งแต่บรรพบุรุษเล่ากันต่อกันมาว่าเป็นเจดีศักดิ์สิทธิ์
ก็จะมีการบูรณปฏิสังขรกัน
ในขณะที่บูรณปฏิสังขรพี่เขาก็ต้องขุดถูกต้องไหมฮะ
ขุดไปขุดมาเนี่ยก็เจอน้ำไหลออกมาจากใต้ฐาน
ชาวบ้านเนี่ยทุกคนเนี่ยเมื่อรู้ปุ๊บก็ไปตักแห่
ตักน้ำมาชำระร่างกายเพราะเชื่อว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
นอกจากนี้ยังพบวัตถุโบราณเจอเหรียญเยอะ
และที่สำคัญเนี่ยชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์ที่ขุดพบใต้ฐานเจดีพี่ก็เจอด้วย
ต่อมานะฮะเขาก็ต้องเอาสิ่งที่เจอมาทั้งหมดนี่เห็นไหมฮะ

โดยไม่ทันระวังว่าจะมีคนมา
ใครจะคิดว่าจะขโมยกระดูก ใครจะคิดว่าจะมีคนมาขโมยกระดูกนะฮะ ใน ที่สุด มันมีกลุ่มอย่างนี้จริงๆ กล้าไหม กล้านะกล้านะ หล่อนช่าง กล้านะ
กลุ่มนักเล่นของขังกลุ่มนักสะสมเนี่ยในที่สุดในระหว่างที่เขาเอาไว้โชว์ในตู้เนี่ย

เรื่องนี้นะฮะกำนันเนี่ยโอ้โหเขาบอกโอ้โหกำนันกรรมการหมู่บ้านเกรงว่า
เฮ้ยถ้าหายไปอย่างนี้มันจะเกิดอาเภษ
มันจะเกิดอาเภษว่าของที่แบบขุดขึ้นมาแล้วกำลังจะบูรณปฏิสังขรอยู่เนี่ย
แล้วก็วอนคนที่นำไปช่วยส่งคืนเพราะทรัพย์สินที่พบเป็นของส่วนรวม
แล้วก็จะสามารถยืนยันการอบพยพย้ายถิ่นฐานเนี่ย

ว่าณจุดตรงนี้คนในหมู่บ้านนี้มาจากไหน
พื้นเพมาจากไหนจุดเริ่มต้นของคนในระแวกนี้เข้ามาจากไหนกัน
มันจะเป็นเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่เราจะต้องมาศึกษากันด้วยเหมือนกัน
พี่เชื่อไหมกระทั่งต่อมาปรากฏว่าขโมยเนี่ยน่าจะเจอดี
จู่ช่วงเช้ามืดในขณะที่เขากำลังเครียดกันอยู่ทั้งหมู่บ้านทั้งอำเภอทั้งตำบลเนี่ย

อะไร อ๋อดูไวเลส ดูไวเลสหน่อย
ก็อยู่นี่ไม่ได้คว่ำนะ กล่องกล่อง โอเคไหมตรงนี้

อยู่เนี่ยช่วงเช้ามืดก็มีคนนำมาวางคืนไว้ที่เดิมเฉยเลย
ทำให้คณะกรรมการถึงกับงงเรื่องที่เกิดขึ้นสำหรับชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ย
พร้อมกับหายโบราณแล้วก็เหรียญก็ถูกนำมาโชว์
ที่สุด ก็ไม่มีใครกล้าที่จะเอาไปไหนแล้ว แล้วก็ มีคนร่วมทำบุญกันเยอะพอสมควรอยาก จะรู้ อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่เอาไปเหมือน เหมือน เมื่อก่อนที่ คนเคยขโมยดาบตรงพระบรมรูปอะ จำได้ไหมพี่ พระบรม รูปทรง ม้า แน่ เห็นไหมล่ะ เออแล้วพวกเอาไป อะ คงโดนอู้ อู้อู้ อู้ ไม่ แสดง ตัว เออ โดนอะไร นะใช่ไหม ก็โดนอื้อ อื้อ สมน้ำ หน้าใช่ ก็ต้องเอา มาคืนทรง ม้าก็แน่นอนสิ
เป็นบ้าแล้วต้องเอากลับมาคืนเขาบอกโอ้โหม้ามาจากไหนไม่รู้วิ่งเข้าบ้านเขาทั้งวันทั้งคืนเลย
สมควร ปีนขึ้นไปได้ไงวะ บ้า เอาไปได้ยังไง ช่าง กล้านะพวกมึง จริง คิดได้ยังไงขโมยมันปีนขึ้นไป ได้ไง
มาดูเรื่องจงอางยักษ์นะคะเหตุเกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็เป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะคะนายวิโรจน์นกแก้วอายุ หกสิบ ปี ได้โทรศัพท์มาขอความช่วยเหลือที่
สพทุ่งใหญ่เพื่อให้ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกมาช่วยจับงูที
มีงูจงอางยาวสี่เมตรสี่เมตรคุณขาหนักกว่ายี่สิบกิโลอย่าเพิ่งถามว่าทำไมถึงรู้ว่า
นะฮะหลังจากเขาเพิ่งตีตัวเล็กยาวกว่าสองเมตรตายในวันเดียวกัน

ใช่ครับตอนเย็นมาเลยครับตีตอนเช้าตอนเย็นไอ้สี่เมตรมาเลยนะฮะ
นี่เจ้าหน้าที่มูลที่สยามรวมใจปู่อินทุ่งใหญ่ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการจับงูพิษ
ทางคนใต้เขาจับงูจงอางกันเก่งนะฮะ
พร้อมด้วยนายประมาทแทร่ด่าน
ก็ได้นำอุปกรณ์จับงูมาตามที่ขอความช่วยเหลือไป
แล้วก็ใช้เวลาจับอยู่ถึงยี่สิบนาที
สามารถจับงูที่มีขนาดใหญ่ร่วมสี่เมตร
หนัก ยี่สิบ กิโล คือเขาพอใส่ถุงกระสอบแล้วไปชั่งดู ยี่สิบ กิโลเลย

โอ้โห แม่เจ้าน่ากลัวขนลุก

บอกว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ยฮะ
ก็บอกว่าบอกว่าสงสัยว่ามันจะเป็นงูอะไรเนี่ย
งูที่มันตามหาคู่มัน
เพราะว่างูจงอางงูเห่าเนี่ยมันจะมีคู่

มันจะวนเวียนไปมันตามกลิ่นมาเลย

และคุณนรงวิทย์นะคะเจ้าหน้าที่ได้ฝากเตือนอย่างทุกท่านว่า

สันนิษฐานว่าเป็นงูพิษแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อน
อย่าไปสุ่มสี่สุ่ม ห้าไป จับไปต้องมันโดยทันที อย่า ไปตี เขา
เพราะว่าให้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ย

เขาบอกว่าตอนที่มันโผล่มาเนี่ย

ก็เหมือนกับที่สุพรรณที่เราสัมภาษณ์มูไนท์จำได้ไหม

เขาจนถึงทุกวันในที่สุดต้องไปขอขอโทษเขา
เขาก็มาเข้าฝันเข้ามาเข้านู่นเข้านี่

เหมือนกับว่าเขา เหมือนมันทำรังอยู่ใต้บ้านเลยอะ แล้วทำไงอะ ทีนี้พอเขา งูเป็นงู
แล้วมันก็กลัวมันก็อันตรายอะเนาะงูหนึ่งตุ๊กแกหนึ่งเขาบอกเป็นอะไรที่อาฆาตเรา อืม ว้าย ขนลุก อ้าวใครที่ไปประเทศญี่ปุ่น ถ้าไปประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำที่ airport อ่านะเราต้องบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยห้องน้ำเขาแบบว่าที่สุดละสามารถ ฮะ โอเค
เข้าไปนอนได้เลย นะเข้าไปนอนได้ในห้องน้ำแล้วก็ต้องบอกว่า จริง
คนที่ใช้ห้องน้ำคนญี่ปุ่นนี่นะช่างแบบว่ามีมารยาทดีมากๆเลยคือสะอาด สะอาดเข้าต่อเนี่ยแทบไม่รู้เลยว่านางได้เข้าไปแล้ว จริงๆ
ต้องบอกอย่างนี้ว่า เรื่องของสุขวิทยาความสะอาดญี่ปุ่นเนี่ย
เขาล้ำหน้ามากกันเลยทีเดียวคุณรู้ใช่ไหมว่า
เวลาเข้าไปเนี่ยเราจะเห็นมีกระดาษชำระไว้ให้เรียบร้อย
แล้วก็โถนั่งนี่ก็จะอุ่นในฤดูหนาว
แล้วก็ไม่ต้องเอามือเปิดฝาด้วย

แล้วพอเวลาเสร็จกิจปั๊บนะนางก็กด
แล้วก็มีน้ำฉีดเฉิดนอกจากเราจะเช็ดเท่านั้นเอง

นั่นก็จะเป็นกระดาษทิชชู่อันเล็กอยู่ตรงนั้นใช่ไหม

ม้วนเล็กอันนั้นเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจาก
ความคิดที่ประดิษฐ์ประดอยขึ้นมา
เกี่ยวกับการทำความสะอาดสมาร์ทโฟน

เอ็นดูมีรูปมีรูป
ในขณะที่คุณเนี่ยนะทำนั่งนั่งนั่งนั่ง
ปล่อยเบาปล่อยหนักอะไรไปก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
เขาก็จะมีเลยตรงนี้แล้วเขาก็จะบอกว่าเป็นการเตือนบอกว่า

อย่าลืมเช็ครายละเอียด Wi-Fi นะใน

คุณสามารถที่จะดึงออกมานะดูรายละเอียดได้นะ
แล้วก็จะเวลาคุณไปที่ญี่ปุ่นเนี่ย

ก็พยายามเปลี่ยนโทรศัพท์ให้เป็นเป็นคลื่น

และสามารถที่จะทิ้งลงไปในชักโครกได้

เพราะว่าฝาชักโครกที่อุ่นนั่งสบายเนี่ย
มีแบคทีเรียเนี่ยน้อยกว่า
ที่สมาร์ทโฟนที่มีเชื้อจุลินทรีย์และเชื้อโรคหมักหมม

มาก ตายอายไหมเนี่ยหมายถึงหน้าจอเราเนี่ย
แบคทีเรียเยอะกว่าที่นั่งชักโครกคุณ

เนี่ยเขาก็ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำให้
เขาเรียกว่าทำให้คุณภาพชีวิตของคนเขาเนี่ย

คุณเคยไปห้องน้ำที่เป็นแบบ
ไม่มีลูกใช่ไหมแต่ฉันเคยแอบเข้าไปนะ

เออแบบว่าไม่ใช่นั่งด้วยกันนะ
คือมีที่เสียบไว้สำหรับรถเข็นเสร็จแล้ว
มีที่วางสำหรับเบาะของเด็ก
แล้วให้เด็กเนี่ยนะถ้าไม่ฉี่เนี่ยนะ
ไปนั่งเก้าอี้แล้วมีล็อกในขณะที่แม่ฉี่อยู่

ถ้าลูกจะเข้าห้องน้ำจะฉี่ด้วย
ก็เอาลูกไปนั่งไว้ตรงนั้น
แล้วก็ล็อกไว้ให้เสร็จในขณะที่แม่ก็นั่งอยู่ด้วยเนี่ย

เขานะเสิร์ฟทุกสิ่งทุกอย่างจนแบบหลงรักเลยอะ
คุณภาพชีวิตดีมาก
ในช่วงหน้าน็อตชมพู่เปิดใจเรื่องที่คุณชมพู่แท้งนะฮะ
มีคนนึงที่อยู่ในเหตุการณ์นั้น

ไม่มีใครรู้ เอ๊ะทำไมไม่เล่าเรื่องคุณนายม้าหน่อยเนาะ

อีกข่าวหนึ่งเห็นกระช่อนเน็ตเลย

ไปเถอะ
สนุนโดย All New Innova Crysta.

พอดี เรื่องนี้เลยนะคะ กลับมากับข่าวใส่ไข่

เขาก็ได้แบบว่าน้องหลุดไปแล้ว
เป็นข่าวซึ่งไม่มีใครรู้เลยใช่ไหม

แม่ลูกกันน่ะเนาะ มันเป็นยังไงเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ก็น้องหลุดอะแต่นานแล้วนะหลายเดือนมาก
ตอนนั้นที่มีข่าวดาราเนอะที่เขาเมาส์กันบอกว่ามีดาราคนนึง

ไม่ใช่อันนั้นที่บอกว่าที่แต่งงานแล้วก็จะมีแบบว่า
สามีไปมีกุ๊กกิ๊กไม่ใช่เรื่องน้องหลุด
เข้าใจคำนี้ไหมล่ะแต่มีข่าวบอกว่าชมพู่ท้อง
ซึ่งชมพู่ก็จะออกมาบอกว่าชมพู่ไม่ได้ท้อง
แต่จริงน้ำผู้แท้ง

ไม่ใช่ออกกำลังกายเยอะยิ่งตัวดีก็ดี
ก็ตั้งแต่ตอนอะไรนะไปคานส์

ตั้งแต่ตอนนู้นเลยตั้งแต่งานแฟชั่นวีคด้วย
แล้วก็ไปต่อคานแล้วอยู่บนรองเท้าส้นสูง
ก็เดินทางบินกันไปตลอดบินไปบินมา
จะบอกนี่ระวังหน่อยโอ๊ยสบายเนี่ย
บินไปมากลับมาก็เรียบร้อยเลย

นางก็เลยบอกนางจะรับงานให้น้อยลงอย่างนี้เนาะ
ใช่นางก็จะรับงานน้อยแล้วล่ะนางเสียใจมากนะ

บอกเสียใจเลยแหละแต่ว่าไม่เป็นไร
ผมก็เริ่มต้นใหม่ได้เพราะว่าในการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เนี่ยพร้อม
พร้อมเสมอที่จะทำให้ออกมาเป็นทีมฟุตบอลเลย
คืออยากจะได้ไปโอ้โหก็รวยขนาดนั้นก็มีไปเถอะสิบเอ็ดคนพร้อมตัวสำรอง
แต่ถามอีลูกสาวก่อนอีลูกสาวเนี่ยนะกลัวร่างตัวเองพังมากเลย
เข้าใจคำนี้ไหมมันจะยอมไหมตั้งสิบสองคน
พี่ไม่ไหวลงสิบสอง
ก็เลยถามว่าตอนที่ทราบว่าชมพู่ท้องรู้สึกยังไง

เพราะคุณแม่เนี่ยตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้บอกนะ

แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าก็อยากจะบอก
แต่ก็เป็นห่วงนะถ้ามันก็ตื่นเช้า

ตัวเขาเนี่ยจะร้อนเวลาไปถ่ายละครเนี่ย

หลังจากนี้ก็จะใช้ชีวิตที่ปกติ

คุณหมอก็เล่าให้ฟังว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้

อย่างที่บอกว่าปีนี้มันอาจจะผ่านไปแล้ว
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ก็แข็งแรงทั้งคู่นะครับ
แต่แข็งแรงจริงเมื่อวานนี้เราจับแขนน็อตปึง
เงียบมาตลอดสองเบรกแขนคุณน็อตหือขึ้นมาเลย

คอสตูมของโพลิพัสอย่างเงี้ยเอาแบบขอยืมผ้าขนหนูอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วเขาก็ไปสระผมใช่ไหมคะหนูเก็บไว้เลยค่ะ
บ้า นี่แต่ว่าเมื่อวาน เธอรู้ไหมคนถ่ายรูปนะน็อตนะมากกว่าชมพู่ โรคจิตเนาะ เดี๋ยวให้เขาซักต่อ
แล้วกัน จริงฉันบอกว่าอ้ายดาราดารา
ในช่วงนี้ก็มีการให้กำลังใจอะไรกันบ้างไหมตอนที่แท้งไปนะ
ก็บอกว่าเราก็คุยกันเราก็คุยกันตลอดเวลาครับ
แพลนกันว่าจะมีสักกี่คนเหรอจริงก็อยากที่จะมีสักทีมฟุตบอล
เป็นมุกตลกอะแต่คุณหญิงเขาบอกไม่ไหวอะ
ก็เอาสักครึ่งทีมก็แล้วกันประมาณนั้น

ก็ต้องอยากมีลูกสิจะบ้าเหรอคนเรามันมีลูกได้มันก็ควรจะต้องมีลูก
แต่ว่าอย่าช้าไปเราพูดกับลูกสาวตลอดเวลาว่าอย่าช้า

ผู้หญิงสมัยนี้เนี่ยมีลูกช้าและมีลูกยาก
ในยุคสมัยนี้มีลูกช้าและมีลูกยาก
เพราะว่ามนุษย์ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเครียดเยอะ

ช่วงวัยเจริญพันธุ์กำลังเครียดเรื่องงาน
เธออย่าลืมสิคนแบบว่าอยู่เพลิงหมาแงนเนี่ยท้องเอาท้อง

แต่ว่าคนที่ยิ่งเริ่มรวยเนี่ย
ไหนธุรกิจจะยังไงอีผัวก็นั่งนึก
อีเมียก็ไปทำงานถ่ายแบบถ่ายละคร

ไปอีกหนึ่งความรักของคุณอ้ำพัชราภาชัยเชื้อเนี่ย

น้องสาวยายนิงยายนิงอาจจะไม่ว่างช่วงนี้

ก็เนี่ยน้องสาวเนี่ยตัวดีนั่นทำไมไปตบกับคนอื่นแทน

คนโดนตบอีกคนโดนตบก็หน้าตบ
คุณพี่คะคดียังไม่สิ้นสุดคุณพี่

คนดูว่าอ้ำกับแอมน่าจะเป็นคู่ที่เหมาะสมกันที่สุดแล้ว
ยายแนน ยายแนนก็ไปถ่ายรูปกับแอมพิธานปุ๊บนะฮะ

คุณไอ้อ้ำนานทีก็ตอบมา

ค่ะ นี่ ค่ะ นี่อ้ำมาอ้ำ อ้ำมา อ๋อ
แฟนคลับก็เลยเฮกันเบาเมื่อสาวอ้ำไปคอมเมนต์ในภาพของแนน

แล้วก็อย่างที่ว่ากันว่าหลายคนอยากจะแบบว่าให้อ้ำกับแอมเนี่ยกลับมาคืนดีกันนะฮะ
แต่คู่อ้ำแอมเนี่ยมีสิทธิ์จะ return กันอีกครั้งหรือเปล่าก็

เมื่อกี้มีไลน์มาถามว่าคุณพี่เหมียวคะคุณพ่อสบายดีไหมคะ
ขอบคุณค่ะสบายดีค่ะ

นี่เขาบอกว่ายาย่าให้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด

แต่ไม่ใช่กำไรคู่นะครับคือชอบมากขอบคุณยายาที่ซื้อให้
ของขวัญของเขาที่ให้กับตัวเองคือบริจาคเงินทุนการศึกษาและคอมพิวเตอร์ให้กับโรงเรียนที่จังหวัดเลย

เพิ่งฉลองวันเกิดอายุ ยี่สิบห้า ปี อุ๊ยตายเพิ่ง ยี่สิบห้า
นางจะเอาอะไรมาตกเนอะแม่นางให้ทำบุญตลอดเวลา
มีโอกาสก็เขาก็ไปร่วมงาน
แม่เขายังน้องฉันเลยน้องเยอะด้วย
ตอนนี้แม่แม่ดาราเป็นน้องเราหมดแล้วค่ะพี่ม้าไม่ต้องกลัวเรื่องนี้นะ
เดชน์ว่าไงณเดชน์ว่ายังไม่ทราบอะไรเลย
ก็มีเจอทุกคนนะเจอกันตามงานเรื่องเจอกัน
ปล่อยให้เป็นไปตามโอกาสที่มัน

หน้าคล้ายกันเมื่อก่อนฉันมีผัวฉันก็หน้าคล้ายผัว
อีกแล้วฉันมีผัวนะใครผัวโอ๊ย
จะดีใจหรือเสียใจเนี่ยมีผัวหน้าคล้ายผัวเนี่ย
ของคุณแม่มดหน้าไม่คล้ายกันนะ

พี่ม้า แล้วที่อกหักไปนั่นคืออะไร
พี่ม้าด้วยความเคารพไม่ได้ก้าวแล้วคนไหน

เหมือนเขาทุกคนเลยเหรอแล้วเหมือนเขาทุกคนเลยเหรอ
แล้วผัวเผลอมีไปทำไมมีแล้วโง่

สินพรมจันทร์ไม่มีไม่มีสัมพันธ์

แต่ต้องบอกอย่างนี้อเล็กซ์เนี่ยนะเมื่อวานเนี่ย
ไปงานเปิดตัวหนังอะไรนะ

ด้วยความโง่เง่าของเอียเล็กมันเอง
พอวางก็ลืมไปว่าดัมเบลมีอยู่ข้างล่าง

ก็เอามือลงไปวางปั๊บมันก็เลาะไปเลย

อันนี้เราสวมวิญญาณผู้จัด ให้ผู้จัดเขา

นั่นแหละเขาก็ไปแบบว่าไลน์เป็นยังไงมั่งจ๊ะ

บอกว่าไม่มีอะไรหรอกลาดีกว่า สวัสดีค่ะ อยู่ดีๆก็ลากันดี